ห้างดังกลางเมืองขอนแก่นประมาณทุ่มกว่า

ตอนแรกถือปืนขึ้นมาก่อนไม่มีคนสนใจ

ยิงปืนขึ้นมาปั้งหนึ่งแล้วปฏิบัติการปล้นทองเริ่มขึ้น
ใช้เวลาเพียงยี่สิบวินาทีเท่านั้นครับ
ดูนะฮะตอนนี้ไม่มีคนสนใจนะถือปืนแล้วชูไว้อะ
ลูกค้าก็ดูทองอ้าวนี่ฮะสักพักหนึ่งไม่สนใจใช่ไหม
ยิงขึ้นมานัดหนึ่งทุกคนกระเจิงแล้วก็กวาดทองปีนออกไป
นับดูจากกล้องวงจรปิดยี่สิบวินาที โอ้โห
แป๊บเดียวได้ทองไปสามสิบสามบาทน้ำหนักทองนะฮะ
นี่ฮะนี่คือห้างทองกิรติในเซ็นทรัลพาซ่าขอนแก่นครับ
ตอนทุ่มสิบเก้านาทีเมื่อวานคนร้ายผู้ชายก็แต่งกายอย่างที่เห็นในภาพ
ไอ้โม่งเข้ามาปิดบังใบหน้าตอนเดินเข้ามาถือปืนมาแล้วล่ะ
แต่คนไม่ทันสังเกตว่าอะไรยังไงตอนแรกไม่ได้ยิง
พนักงานไม่สนใจเพราะว่าให้บริการลูกค้าจนกระทั่งคนร้าย
ยิงปืนหนึ่งนัดทุกคนก็กระเจิงเลยค่ะนะฮะนี่กล้องวงจรปิดด้านนอก
เห็นคนร้ายวิ่งหนีออกไปนะคนร้ายกระโดดข้างเคาน์เตอร์กวาดทองไป
ในตู้โชว์นะฮะสิบเอ็ดเส้นแล้วก็รีบวิ่งออกหน้าห้างไป
แล้วก็ไปทางศาลหลักเมืองขอนแก่นก่อเหตุยี่สิบวินะฮะได้ทองไปเยอะ
แต่เหตุการณ์นี้ไม่ได้มีใครบาดเจ็บหรือว่าเสียชีวิตนะครับ
ตำรวจนะฮะหลังเกิดเหตุลงพื้นที่เก็บหลักฐานสอบถามพยานดูกล้องวงจรปิดเก็บปลอกกระสุน
เพราะว่ามีทองอยู่เส้นหนึ่งคนร้ายทำหล่นเอาไว้ที่บริเวณลานด้านหน้า
ก็เก็บไว้เป็นหลักฐานทั้งหมด
ต่อมาเนี่ยสักประมาณห้าทุ่มหลังเกิดเหตุสักสี่ชั่วโมงได้
ตำรวจไปเจอผู้ชายคนหนึ่งลักษณะคล้ายกับคนร้ายที่ไปขโมยทอง
ก็ยังใช้ว่าเป็นผู้ต้องสงสัยอยู่ยังไม่ใช่ผู้ต้องหา
ไปเจอผู้ชายคนนี้ที่ตลาดต้มรุ่งร่วมจิตถนนสันติยุติธรรมในเมืองขอนแก่น
ตำรวจก็ขอเชิญตัวไปสอบปากคำแต่ว่าเออเอามือไพ่หลังไปแล้ว
เพราะรองเท้ามันเหมือนที่คนร้ายใช้ใส่ไปก่อเหตุในห้างทองนะฮะ
พลตำรวจตรีนพก้าวโสมณัฐผู้บังคับการตำรวจภูทร
จังหวัดขอนแก่นบอกว่าเบื้องต้นเนี่ยยังไม่ยืนยันว่าผู้ต้องสงสัย
คนที่เอาตัวไปเนี่ยเป็นผู้ต้องหาจริงหรือเปล่า
แต่จากการตรวจสอบประวัติเขาเคยก่อเหตุชิงทรัพย์มาก่อน
มีประวัติเรื่องของยาเสพติดมาด้วยเดี๋ยวจะสอบปากคำอย่างละเอียด
แต่ก็ต้องให้ความเป็นธรรมกับเขาไม่ใช่ว่าเขาเคยมีประวัติแล้วเขาจะไปก่อเหตุ
อันนี้ก็ยังไม่มั่นใจนะฮะแต่ว่าถ้าเกิดสอบปากคำแล้วอย่างไร
เดี๋ยวตำรวจจะมีการแถลงความคืบหน้าอีกทีหนึ่งนะครับ